ตอนบ่ายมันมีเหตุระทึกกลางกรุง
จู่ผู้ชายคนหนึ่งไปวิ่งรอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิอยู่สามรอบ

สักพักหนึ่งมีคนได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยผมหน่อย
เขาตกอยู่ในปล่องใต้ฐานอนุสวรี
สภาพเปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นหนึ่ง
คำถามคือเอ้าแล้วไปตกอยู่อย่างนั้นได้
เดี๋ยวนะอันนี้คือในอนุสาวรี

อนุสวรีชัยที่มันสูงนะข้างล่างจะเป็นโพรงเป็นปล่องแบบนี้ครับ

แล้วผู้ชายคนนี้เขาตกลงไปข้างล่างคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะตอนประมาณสักบ่ายสอง
มีคนแจ้งไปมามาดูหน่อยมีผู้ชายคนนี้ตกลงไป
ใต้ฐานของอนุสาวรีชัยสมรภูมิแล้วมันลึกประมาณห้าเมตร

ที่สำคัญเขาก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเปลือยหมดเลย
พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย

แล้วก็เอาเชือกผูกคนเจ็บเข้ากับเปรย์
แล้วก็เอาขึ้นมาได้โอ้เขาทำกันสักประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงเอาขึ้นมาได้
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวัน
คือมันก็มีความคึกนะฮะสุดท้ายก็จบสภาพนี้
พนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพมหานครคุณฮาไทยชนกเขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าจริงแล้วตอนเที่ยงเนี่ยเขาก็เข้าไปทำความสะอาดอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เห็นผู้ชายคนนี้วิ่งรอบอนุสาวรีอยู่สามรอบ
สักพักหนึ่งเอามือไปรูปป้ายชื่อของทหารที่อยู่ที่อนุสวรีฮะ
แล้วก็คุกเข่าลงไปไหว้แล้วค่อยถอดเสื้อถอดผ้าถอดกางเกงทีละชิ้น
แล้วก็เดินวนอีกหลายรอบจากนั้นชายคนนี้ก็หายไป
เขาก็มองหาเอ๊ะหายไปไหนคนหรืออะไรหรือยังไง
เขาก็เลยไปส่องอยู่ในฐานใต้ฐานที่ปล่องของอนุสวรี
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ตกลงไปแล้วตะโกนขึ้นมา
ช่วยข้าหน่อยช่วยข้าหน่อยหย่อนเชือกลงมาช่วยข้าด้วยอย่างนี้ฮะ

ช่วยข้าหน่อยหย่อนเชือกลงมาช่วยข้าที
เขาพูดอย่างเงี้ย แล้วทีนี้หนูว่าด้วยความกลัวด้วย
เพราะว่าเขาพูดเสียงเขาพลังเขาเยอะมาก
ก็เลยยกมือใช่ตอนนั้นหนูก็ขนลุก
หนูก็เลยยกมือขอสมาภัยบอกว่าถ้าเขาทำอะไรผิดหรือล่วงเกิน
ก็ขอสมาภัยแทนเขาด้วยตอนนี้ขอเอาเขาขึ้นมาก่อน
แล้วอะไรที่ผิดก็ให้ว่ากันไปตามผิดอะไรอย่างนี้
น้ำเสียงเขาไม่เหมือนปกติใช่ไหมใช่จนพอหนูพูดพอหนูขอสมาเสร็จ
ก็กลับไปคุยกับเขาว่าหิวน้ำไหมได้น้ำกินหรือยัง
เขาโยนน้ำลงไปให้เขาขวดหนึ่งเขาบอกว่าผมมาไม่ไหว
แล้วกินน้ำแล้วช่วยผมด้วยผมปวดคอคือเสียงเขาไม่ไม่เป็นแบบเดิมแล้วอะ
หรือว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
ก็หนูหนูคิดเป็นอย่างนั้นในสิ่งที่หนูเจอนะแต่ว่าคนอื่นจะเชื่อหรือไม่หนูไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปลบหลู่
หรือว่าเป็นเพราะคุณเมายาเองหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสุรชัยเขายอมรับเขากินยาโปรเข้าไป
คุณผู้ชมยาโปรมันคล้ายกับยาเสพติดชนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นยาที่เรียกว่าโปรโคดิล
หรือยาแก้แพ้อย่างหนึ่งแล้วเขาเอาไปผสมกับยาแก้ไอเนี่ย
ใครที่กินเข้าไปมันก็จะทำให้ลักษณะคือมืนเมาคล้ายกับเมายาหรือเมาสุรา
เขาเรียกว่ายาโปรนะครับนะฮะแล้วก็เนี่ยจะมีอาการคุ้มครั่งแบบนี้นะฮะ
จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เขาบอกว่า น้องชายก็พูดนะเหมือนพี่เขามีอาการแปลกคุณผู้ชม
แต่งตัวออกจากบ้านไปเช้ามืดนะฮะกลับมาเก้าโมงสิบโมงที่ผ่านมาก็ไม่ยอมไปหาหมออะไร
เคยพาไปหาหมอแล้วก็ไม่ยอมไปคุณแม่เองพอรู้ข่าวก็มาดูเหตุการณ์ลูกตัวเอง
แต่ร้องไห้ร้องห่มเห็นลูกในสภาพแบบนี้นะแม่ก็ไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์อะไรคือก็ทำใจไม่ได้
รับลูกชายมีอาการป่วยทางจิตตลอดเวลาที่อยู่บ้านชอบทุบทำลายข้าวของเป็นประจำ
หลังจากนี้จะพาลูกไปรักษาให้หายขาดเพื่อให้ออกมาแล้วก็ไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมอีกนะครับ ครับ